สถานการณ์อย่างนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ล่อแหลมครับ
ในช่วงของสถานการณ์ล่อแหลมสิ่งหนึ่ง ที่จะต้อง สำคัญที่สุดคือ
แต่ละฝ่าย ต้องกำชับต้องควบคุมคนของฝ่ายตัวเองให้ได้
ไม่ว่าฝ่ายของผู้ชุมนุมหรือฝ่ายของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ถ้ากำชับ ควบคุมกันไม่ได้ มันจะเกิดจุดสปาร์คที่เรียกกันว่า
จุดที่เป็นน้ำพึ่งหยดเดียว แล้วลุกลามขึ้นมาจนคุมกันไม่อยู่
เหตุการณ์ในอดีตมันเกิดลักษณะอย่างนี้ มันเกิดจุดเล็กๆขึ้นมา
เป็นจุดสปาร์คที่เรียกกันว่าน้ำพึ่งหยดเดียวแล้วก็ลุกลามคุมกันไม่อยู่
ผมอยู่ทำข่าวในช่วงเหตุการณ์สิบสี่ตุลา คนที่ผ่านเหตุการณ์สิบสี่ตุลา
หรือคนในวัยใกล้เคียงนั้นจะรู้เลยครับว่า สิบสี่ ตุลาที่เกิดเหตุเผาทุบทำลาย
ประหัตประหารกันนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากน้ำพึ่งหยดเดียว
ก่อนหน้าที่จะถึงวันนั้นเนี่ย ที่จริงเนี่ย ก็สลายการชุมนุมแล้ว
จอมพลถนอมจอมพลประภาส ยอมบินออกนอกประเทศแล้ว
ผู้ชุมนุมชัยโยโหร้องต่างฝ่ายต่างเดินทางกลับบ้านแล้ว
แต่ว่ามาเกิดจุดสปาร์คเอาตรงที่ว่า เจ้าหน้าที่กักกันตัวกักกัน ตั้งด่าน
แล้วก็มีปัญหากับกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งที่ใกล้ๆวังสวนจิตนั่นแหละ
แล้วก็เกิดสปาร์กกันตรงนั้น เกิดมีการปะทะกันตรงนั้น
ฝ่ายผู้ชุมนุมที่อยู่ทั่วพระนคร ได้ยินข่าวเข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ลุกขึ้นมา ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ทำร้ายผู้ชุมนุม
ก็กลายเป็นการ ตะลุมบอนกันมีคนเจ็บมีคนตายมีการเผาโน่นเผานี่เผารถเมล์เผากองสลาก เผากรมประชาสัมพันธ์อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย
มันเกิดขึ้นหลังจากที่จริงแล้วมันจบไปแล้ว แต่ว่าไปเกิดจุดสปาร์กตรงนั้น
เพราะการสื่อสารในสมัยนั้นไม่เหมือนในสมัยนี้ ผู้ชุมนุมก็ไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
คิดว่าเจ้าหน้าที่หักหลัง ไหนบอกว่าสลายแล้วไหนบอกว่าปล่อยตัวกลับแล้วเอ๊ะทำไมมีการปะทะกันอีก
อันนี้เป็นอุทาหรณ์เลยครับ เหตุการณ์ถัดถัดมาหกตุลาพฤษภาสมินสามสิบห
ก็เกิดเหตุลักษณะแบบเดียวกันใกล้เคียงกัน
คือมันจะมีจุดที่คุมกันไม่อยู่
แล้วมันเป็นจุดสปาร์คเกิดขึ้นอย่างที่ว่า
ฉะนั้นในช่วงของการล่อแหลมเหล่านี้จะต้องระมัดระวัง

นั่นเป็นตัวอย่างของการ คุมกันไม่อยู่
แล้วเป็นตัวอย่างของการที่ว่าทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ขึ้น
ฉะนั้นเรื่องนี้การชุมนุมคราวนี้ที่จริงแล้วก็นั่งลุ้นกันอยู่
แต่ว่าสุดท้ายหลายครั้งที่ผ่านมา
ต้องยอมรับว่าถึงแม้จะไม่มีแกนนำชัดเจน
แต่ว่าเขาก็คุมกันอยู่
ไม่มีเหตุร้ายรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดูเหมือนว่าระมัดระวัง
หลังจากมีการสลายฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุม ที่สี่แยกราชประสงค์ที่สี่แยกปทุมวันวันนั้นแล้ว
ก็ได้บทเรียน ก็อยู่ในอาการประนีประนอม
แม้กระทั่งเมื่อคืนเราจะเห็นว่าอาการยืดหยุ่นของเจ้าหน้าที่
ปรณีประนอมยืดหยุ่น
ผู้ชุมนุมก็ อยู่ในอาการที่เรียกว่าเข้าใจว่าเขาทำตามหน้าที่
เหตุการณ์ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ผมถือว่าเมื่อคืนนี้ ถือว่าคุมกันได้ดี
ทั้งฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝั่งผู้ชุมนุม
เหตุการณ์ที่เราเสียวไส้กันอยู่ว่ามันจะเกิดเหตุปะทะกัน

อันนี้ก็เป็นบทเรียนว่าช่วงเวลาที่เป็นรอยต่ออย่างนี้
ต้องระมัดระวังกันมาเป็นพิเศษ
แต่ว่ามันเกิดเหตุที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
เรื่องของผู้ชุมนุมประท้วงคนหนึ่ง
ที่เป็นข่าวที่เรียกกันว่าน้องมาย
น้องมายก็คือ ผู้หญิงคนหนึ่งที่
ลุกขึ้นมาในช่วงที่กลุ่มชุมนุมผู้ชาย
ประกาศอ่านหนังสือจดหมายลาออกของนายก
แล้วผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างจับทรโขง
แล้วประกาศว่าให้สลายการชุมนุม
นั่นแหละครับคือน้องมายเธอชื่อที่เป็นข่าวไปเมื่อกี้
เอาภาพมาให้ดูอีกทีก็ได้จะได้เห็น
ชื่อพัสลาวลีธนกิจวิบูลผล
น้องมาย เธอเป็นคนที่ พูดออกโทรโข่ง
ในช่วงเวลาที่ยื่นจดหมายถึงนายก
แล้วประกาศผ่านทรโขงให้ยุติการชุมนุม
ประเด็นก็คือว่าเธอกลับบ้าน
บ้านอยู่ในซอยราชวิถีสาม
แล้วขณะเดินทางกลับบ้านตอนกลางคืนสามทุ่มกว่า
ก็มีเห็นคนเดินตามมา
แล้วก็แวะเข้าไปในร้านกาแฟอย่างที่ว่านี่แหละ
พอแวะเข้าไปในร้านกาแฟก็ปรากฏว่า

เท่าที่เห็นในเพจของรีพอร์เตอร์

มีหมายจับถูกต้องไม่มีใครว่าเลยทำตามหน้าที่
แต่อาการเข้าไปจับกลุ่มเนี่ยมันลับล่อล่อ

ไม่สมกับที่นายกประกาศว่าให้ถอยคนละก้าว
เพราะการไปแสดงการจับกลุ่ม

เอ๊ะ ทำไมต้องทำอย่างนี้
แล้วก่อนหน้านั้นตำรวจชุดนี้ก็ไปหาพ่อแม่เธอถึงที่บ้าน
ไปขอดูสลิปไปขอดูเรื่อง
เรื่องสมุดบัญชีเงินธนาคาร

ขอให้แสดงตัวว่าเป็นใคร
เพราะว่าไม่มีใครไว้ใจใครได้หรอก

แต่เอาละในที่สุดก็ยอมรับว่าเป็นตำรวจจริง
มีตำรวจผู้หญิงหนึ่งคนด้วย
เรื่องที่เกิดขึ้นและอยู่ในคนที่เห็นเหตุการณ์ที่เขาถ่ายลงไปใน

จับกลางค่ำกลางคืนอาจจะยกเว้นได้ว่าอยู่ในช่วงพรกร้ายแรง
อ้าวบอกว่าจะเอาไปสอนอรุมพินีโน่น
เอาไปที่ตชดภาคหนึ่ง
คนที่เป็นทนายความที่จะไปดูแลเขาก็หัวปั่น

เอ๊ะ ทำไมต้องต้องหลอกกัน

ผมถึงบอกว่าช่วงเวลานี้

กำชับเรื่องการแสดงออก
เรื่องการปฏิบัติหน้าที่กันเป็นกรณีพิเศษ
ถ้าตำรวจกำชับกันไม่ดี

นายกก็ประกาศเองว่าถอยคนละก้าว
แต่ว่าฝั่งเจ้าหน้าที่ไปทำลักษณะอย่างนี้
ผมว่าใครที่เห็นเหตุการณ์เข้าก็ไม่สบายใจว่า
นี่ มันมันจะ มันจะนำไปสู่จุดอะไรขึ้น
แต่สุดท้ายเอาล่ะก็ไม่มีอะไรก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ฉะนั้นจากวันนี้ไป การจะจับกลุ่มการจะแสดงท่าที
การจะอะไรต่ออะไรให้นึกว่านายกเป็นคนประกาศเอง
ว่าให้ถอยกันคนละก้าว
ถอยกันคนละก้าวแปลว่า
แปลว่าจะต้องระมัดระวังในการปฏิบัติ
ถอยกันคนละก้าวเพื่อรออะไรครับ
รอวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ที่สภาจะเปิดวิสามัญขึ้นมา
แล้วเรื่องก็จะถูกหยิบยกไปอยู่

ใครจะเชื่อไม่เชื่อการดำเนินการของสภา
แต่เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตย

การหาทางออกต้องไปหาทางออกกันในสภา
แล้วสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อวาน
ผมก็ดีใจว่าท่านนายกชวนก็คิดเหมือนกัน
ไม่ใช่นายกชวนท่านประธานสภาชวน
ท่านบอกกับฝ่ายที่เป็นสสทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านในทำนอง
ผมบอกเมื่อวานว่า ถ้าฝ่ายค้านลุกขึ้นมาแล้ว
ชำระแค้นขุดคุยกลดา
เอาเรื่องเก่าเรื่องใหม่มาปนกันแล้ว
ลุกขึ้นมาประนามฝ่ายรัฐบาล
ประนามนายกรัฐมนตรี
ฝ่ายรัฐบาลก็ทนไม่ไหว
ก็ลุกขึ้นมา ประท้วง อภิปรายตอบโต้
กันไปซัดกันมาฟาดกันไปฟาดกันมา
เดี๋ยวก็วงแตกแล้วก็กลายเป็นว่าเปิดสภาขึ้นมาทั้งที
ไม่ได้ข้อสรุปอะไรเพราะวงแตก
ฉะนั้นคราวนี้ ผู้แทนทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
จะต้องสำนึกว่า นี่เราอยู่ในช่วงที่เขาหวังพึ่งพาการหาทางออกของ ของฝ่ายสภา
ฉะนั้นจะต้อง จะต้องมีวุฒิภาวะที่จะหาทางออกร่วมกัน
ไม่ใช่ลุกขึ้นมาฟาดฟันกันแล้วในที่สุดก็ไปไม่ถึงไหน
นี่ก็คอยดูวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้ครับคุณปุ้ยครับคุณก๊อฟครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะ
ก็ชัดเจนแล้วครับนะเรามีบทเรียนทุกฝ่ายก็ต้องระวัง
แล้วก็อย่างที่ท่านนายกแถลงไปเมื่อวานถอยคนละก้าวก็ต้องยึดคำนั้นแหละ